นอกเหนือจากการเป็นเจ้าแม่โซเชียลทุกแอปพลิเคชันแล้ว

ฉันจะบอกว่าช่วงหนึ่งอะฉันตามนางไปกินนู่นกินนี่
นางรีวิว ตลอด ร้านนี้ อร่อยเออ ทำได้ดีมากคุณแม่เพราะฉะนั้นต้องกิน เก่ง

เขาบอกว่าเป็นชื่อรีวิวว่านั่งตรงไหนรีวิวตรง นั้นค่ะตรง
รายการนั่งตรงไหนรีวิวตรงนั้นมาแล้วนะคะ

โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบกินของอร่อย
และเป็นคนให้ เกียรติกับน้ำย่อยของตัวเอง เออ

คือถ้าเราจะอ้วนทั้งที เออ

มาตลอดสรรหาของกินแล้วด้วยความที่สามี
ต้องไปหาของกิน ของอร่อย เวลาที่ว่างอะไรอย่างเงี้ย อร่อยอร่อย

ก็เริ่มเริ่มจากแบบของเพื่อน

นุ้ยชอบตรงนี้นุ้ยว่าตรงเนี้ยมันเป็นมันเป็นส่วนที่สำคัญเลยนะ

เราต้อง ปรับ ตัวเองดิเพื่อความอยู่รอดต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้ ใช่

คะ เพราะฉะนั้นคือนุ้ยจะไม่ได้คิดตังค์ในการรีวิว อืม
นุ้ยเหมือนกับว่าอะ นุ้ยเลือกแล้วว่าอันเนี้ยดีจริง อืม อื
นุ้ยกินเองแล้วนุ้ยก็เลยจะบอกต่อ
พอบอกต่อไปเนี่ยเขาก็จะได้มีคน มีคน ซื้อมา ซื้อ
ถูกไหมแล้วก็ทุกคนก็แบบน่ารักมาก

แบบว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าแบบไม่ได้พี่นุ้ยนะ
คือตอนนั้นน่ะแย่แน่ๆเลย คือแย่ทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยอื มอืม
แล้วมีมีของที่ให้รีวิว เช่น

ลูกโทรไปหนู แม่จะรีวิวยังไงโถส้วม

อย่างเงี้ยเหรอมันก็ไม่ได้เปล่า ไม่ได้

อะไรมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันน่าจดจำ

หนึ่งเราจริงใจแล้วสองอร่อยเรา
ดันไปตรงกับความอร่อยของคนส่วน ใหญ่ คน ส่วนมาก อ่า
เขาก็เลยเหมือนกับว่า เออ ถ้ากินสไตล์เดียวกับนุ้ยเนี่ย อืม
ก็เชื่อนุ้ยได้เลย เพราะว่านุ้ยดูทั้งความสะอาด
ดูทั้งเรื่องวัตถุดิบทุก อย่างอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก่อนที่จะรีวิวก็คือเราเป็นคนเหมือนการันตีให้เขาอะ ครับ อืม
แล้วเวลาคุณผู้ชมเขาดูเนี่ยเขาเชื่อเราเลย
เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องเลือกสิ่งดีๆอะ

เปิด จะหนึ่ง ของสิ่งนี้คืออะไร

อันนี้คืออะไร

คือไม่ใช่ไม่ชอบถึงกับแบบว่ากินไม่ได้แต่ปอนกินบ่อยมาก อ่า
คือถ้าไปห้างเนี้ยก็จะต้องมองหาอาหารเม็กซิกัน
แล้วเขาก็เป็นคนชอบกินอาหารเม็กซิกันไง
แล้วนุ้ยก็แบบว่าอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบใช่ไหมคะ รีวิว เลย ค่ะคุณแม่ใช่ ไม่ ชอบก็คือต้องรีวิวค่ะ
ดูนะคะ หน้าตาเนี่ยดีมากเลยเนาะ

เข้าไปนะคะแล้วก็เนี่ย

เอ๊ะอันนี้เจ้าที่ อยู่ตรงนี้ป่ะ โอ้

เก่งมากขนลุก แล้วแม แม่หมอแม่หมอ่ มา
แล้วก็อ๋อสไตล์นุ้ยคือต้องกินคำใหญ่

มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ อะ อะ อ้าวอ้าวมันเลิศอะ ไม่ปกติปกติเขา เป็นคนกินคำ ใหญ่ๆนะ นั่งนั่งนั่งนั่ง

กิน อ้าตายแล้ว กินข

เหมือน กัน รสชาติเป็น ไงคะรสชาติเป็นไงคะ ไม่ไหวแล้วมันห้าง ไส้เขาหอม
ตัวเนื้อไก่เขาเนี่ยจะมีความชุ่ม
แล้วก็มีซอสอะไร

มันก็ จะแบบว่า เพิ่มเพิ่มรสชาติมากกว่านี้ จะมีซอสให้เลือก
แต่ด้วยวัตถุดิบเขาดีเป็นร้านที่แบบคนกินเยอะมาก

อันนี้ ต้อง ดูเองว่าเป็นอะไรใหญ่กว่า เดิม
ให้รีวิวได้ตามความรู้สึกแท้จริง

จะเล่า ความจริงให้ฟังเอาไหมคุณผู้ชมเล่า สิ
เรื่องของเรื่องคือเขาเนี่ยทางรายการเนี่ยทีมงานเนี่ย

โดยการเอารองเท้าของนุ้ยเนี่ยมาออกรายการ
แล้วกะให้แบบ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันรองเท้าฉันนี่
เฮ้ย แต่ แต่ อ่าอ่าแต่ เฮ้ย
ตั้งแต่เช้า ปอน ใครเอารองเท้านุ้ยไปไหน

เธอเปิดกล้องวงจรปิดย้อนหลังให้ฉันดูสิ

ปอนก็แบบว่า เออทำไมอะ

มาเอา รองเท้าไปนะ รองเท้าฉันไป

รอ

ก็เลยตอบว่า เออ
ไม่แล้วทำไมถึงต้องเป็นสองคู่นี้ต้องถามทีมงาน

เพราะว่าคู่ที่เป็นสีเบจเนี่ยนะคะ
คู่แรกเนี่ยคือเป็นคู่ที่ใส่บ่อยมาก
แล้วเป็นปกตินุ้ยจะเป็นคนที่หน้าเท้าเนี่ยแหลม
เอ้ยกว้างกว้างแล้วจะใส่รองเท้าหัวแหลมอะมันไม่ค่อยได้ ค่ะ
แต่ว่าคู่เนี้ยใส่แล้วแบบสบาย อื
คราวนี้ชอบชอบก็เลยซื้อ
คราวนี้มาอีกคู่หนึ่งคู่เนี้ยเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ
ที่สามีเนี่ยเลือกที่จะให้เอามาในวันนี้
เพราะว่า ราคาคู่แรก ต่างจาก คู่ที่สอง อืม คู่ที่สอง

เพราะวันนั้นเดินไปเจอร้านร้านหนึ่งเป็นร้านแบบขายมือสอง ค่ะ
ของคนญี่ปุ่นที่มาอยู่ใน เมืองไทยแล้วเขาจะกลับอะไรอย่างเงี้ย อ่า ค่ะอืม
เขาก็เลยเหมือนกับว่าเอามาวางขายในราคาที่แบบครึ่งราคา อืม
เฮ้ย ทำไมคู่นี้ ถูกกว่า
มาอยู่ตรงนี้อะ อุ้ยแล้วลื่น เออ
ต้น ต้น ลื่นต้นต้นเท่านั้น ลื่น แล้วลื่น
แล้วอันนี้ซื้ออะไรสองหมื่นปลาย เอ้ยสองหมื่นปลาย
นี่หมื่นต้นต้น เฮ้ย โอ้ยมันลงไปเยอะ

มันเข้ามันได้ ซินเดอเรลล่า ไม่แล้ว

ที่เรียกมาให้ดูเนี่ยคือแบบเหมือนจะมา

เราอะ เพราะว่าอีคู่เนี้ยมันคือ ย่ำยี
สอง หลื่น เออสองหลื่น ไป สองหมื่นปลาย นี่ สองหมื่นกว่า
นี่แหละก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเนี่ย
คุณชยพลเนี่ยเขาถึงเลือกเอารองเท้าสองคู่นี้มา

จัดจานยานวิภา